สุดท้ายแล้วเขาเสียชีวิตนะฮะ
ที่ถนนสายปัตตานีนราธิวาสนะครับตรงข้ามปั๊มน้ำมันนะครับที่ตำบล เตระบอนนะฮะช่วงเที่ยงวันนี้นะครับผู้ที่เสียชีวิต
อยู่ยี่สิบแปดปีนะครับเป็นออสอสายบุรีนะครับ
ก็เสียชีวิตอยู่นะฮะแล้วก็นี่เป็นรถนะครับ
ที่ถูกยิงนะครับส่วนคนร้ายก็หลบหนีไปนะครับ
ขณะเดียวกันที่ยะลานะครับวันนี้เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้าย สี่ห้า คนเนี่ย
ปปล้นรถกระบะของพนักงานขนส่งสินค้านะครับ
ตอนที่เขากำลังไปขนส่งสินค้าให้กับลูกค้านะครับปนแล้วก็ขับหลบหนีไปนะครับ
แถวพื้นที่อำเภอรามัน ก็ต้องตามหานะฮะ
เพราะเกรงว่าคนร้ายเนี่ยจะเอารถเขาไปทำคาร์บอม ค่ะ
สุดท้ายไปเจอรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมครับจอดทิ้งอยู่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องใช้หุ่นยนต์ระเบิดเนี่ยมาเก็บกู้นะครับ
นี่ฮะ จังหวะตรงนี้นะครับ ที่ต้อง ยิงเข้าไปเพื่อจะดูว่า
มีระเบิดหรือเปล่าจะได้ตัดวงจรระเบิดนะครับ
เดี๋ยวดูนะฮะ
นี่ฮะสุดท้ายก็ตัดวงจรระเบิดได้นะครับ
ไปตรวจสอบรถคันนี้นะครับกระบะคันนี้พอถูกปล้นไปเนี่ย
มีถังแก๊สปิ๊กนิกสีส้มและถังแก๊สปิ๊กนิกสีเขียว
ที่คนร้ายเอาไปประกอบเป็นคาร์บอมนะฮะโอ้โหน้ำหนักเนี่ย
ถังนึงเนี่ยสิบกิโลกรัม เมื่อสักครู่นี้เห็นอยู่ที่ล้อ
ใช่ คือปล้นไปแป๊บเดียวฮะ ข้างหน้าข้างคนขับเลยอะ ค่ะ
เอาไปใส่ถังแก๊ส ประกอบระเบิด เนี่ยเพื่อทำเป็นคาร์บอมเลย
ถ้าตามหาไม่เจอเนี่ยไปเก็บกู้ไม่ทันนี่ยุ่งเลยนะครับ
โอ้โหนี่ฮะการทำงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้